ไปตามความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นที่กาลสินนะครับ
เสียฟาร์มหมูที่ห้วยเม็กจังหวัดกรสินนะครับ
ก็เสียชีวิตไปเมื่อยี่สิบสามเมษายนตอนเช้า
มีคนไปพบศพอยู่แถวป่าอ้อยนะฮะ
ในสภาพที่ร่างกายเนี่ยไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้
แต่กระเป๋าสตางค์ถูกลื้อค้นทรัพย์สินหายไป
เรื่องต้นผลการชนะสูตรของแพทย์ระบุว่าหัวใจล้มเหลว

ญาติคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
ใช่ที่สำคัญก็คือว่ากันว่า
เฮียนในวิญญาณของเสียฟาร์มหมูท่านนี้ที่อายุหกสิบแปดปี
ชื่อว่านายสมหวังจรทภาเนี่ยมาเข้าสิงใครหลายคน
หลายคนจริงบางคนบอกผ่านจุดที่พบศพ
เนี่ยโอ้โหร้องไห้ออกมาเลย
แล้วก็เหมือนมีวิญญาณเข้าสิงเลย
ทั้งชาวบ้านหรือว่าญาติญาติคนใกล้ชิด
โดยสรุปแล้วทุกคนสื่อออกมาเหมือนกันก็คือบอกว่า
ตัวเสียฟาร์มหมูเนี่ยนายสมหวังที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
มาเข้าสิงแล้วทุกคนก็สื่อออกมาบอกว่าไม่ได้ถูก
ไม่ได้ตายเองนะถูกฆาตกรรม

แล้วก็ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
เรื่องของนายสมหวังจรทภาหรือว่า

เสียชีวิตปริศนาในป่าอ้อยที่หมู่บ้านหนองแวงดงอำเภอห้วยเม็กนะครับ
แล้วก็มีวิญญาณมาสิงใครหลายคนในหมู่บ้านนะครับ
บอกว่าตอนนี้ทนทุกข์ทรมานมากหลังจากเสียชีวิต
วิญญาณไม่สามารถออกมาจากจุดที่เสียชีวิตได้
หลังจากถูกคนร้ายลวงไปฆ่าชิงทรัพย์แล้วคนร้ายทำพิธีศัยศาสตร์
มนต์ดำสะกดวิญญาณเอาไว้ไม่สามารถออกไปไหนได้
ต้องการให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เอามาลงโทษวิญญาณจะได้ไปสู่สุขติ
วันนี้ลูกชายของนายสมหวังชื่อว่านายนัทธวัฒน์จรทภา
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าหลังจากเมื่อวานนี้
นิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญวิญญาณพ่อที่จุดที่ร่างทรงบอก
ว่าตรงจุดนี้แหละคือจุดที่เสียชีวิตจริง
ก่อนหน้านี้จุดที่เจอศพไม่ใช่จุดที่เสียชีวิต
เพราะฉะนั้นพอเชิญดวงวิญญาณไปแล้วดวงวิญญาณก็ยังไม่ได้กลับบ้าน

เมื่อวานนี้ก็ไปทำกันเรียบร้อยแล้วในจุดใหม่นะครับ
วันนี้ก็ไปหาหมอดูที่เป็นร่างทรงนะครับเชี่ยวชาญทางศัยศาสตร์
ซึ่งก็บอกว่าวิญญาณของพ่อตอนนี้กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าพระสงฆ์ที่ไปทำพิธีเชิญวิญญาณให้มีพลังที่แกร่งกล้านะฮะ
โดยช่วงแรกไปทำพิธีมามันเป็นช่วงที่ผิดที่ผิดจุด
วิญญาณก็เลยกลับมาไม่ได้นะครับ
วิญญาณก็ยังถูกคนร้ายลวงไปฆ่าชิงทรัพย์ทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้
แถวที่เสียชีวิตเจ้าที่เจ้าทางก็แรงมาก
พื้นที่ดังกล่าวก็มีคนเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติหรือว่าตายโหงมาแล้วหลายคน
ซึ่งเขาเองก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างตอนที่เข้าไปเชิญวิญญาณพ่อ
อันนี้ท่านก็รับชมด้วยวิจารณญาณกันแล้วกันนะครับ
อกจากนี้นะครับลูกชายของนายสมหวังยังบอกว่าร่างทรงบอกว่าให้หมั่นทำบุญให้พ่อ
เพื่อที่วิญญาณของพ่อจะได้มีพลังงานเพราะวิญญาณพ่อพลังงานเริ่มเหลือน้อย
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าการทำบุญให้พ่อจะเพิ่มพลังงานจนทำให้วิญญาณพ่อมาสิงร่างคนร้าย
ลวงไปฆ่าชิงทรัพย์แล้วยอมรับสารภาพ
เพราะจากการเสียชีวิตของพ่อครอบครัวปักใจเชื่อว่าถูกฆาตกรรมจริง
ก็โทรติดต่อประสานงานกัน
ก็เขาพูดพูดเหมือนกัน
ไปแล้วก็พูดว่าประมาณว่า
คนที่ฆ่าเนี่ยก็คือเป็นคนรู้จักกัน คนรู้จักกัน
แล้วก็เคยมายืมเงินแกเคยมายืมตังค์แก
แต่จากการที่หมอไปดูไปดูประมาณสี่ที่ที่ผมไปดูแล้วก็พี่ชายไปดูอีกต่างหาก
คือข้อมูลที่ได้มามันตรงกันทุกอย่างบอกว่าพ่อผมตายอย่างทรมาน
ตายอย่างทรมานก็คือ โดนเขาลวงไปฆ่า โดนเขาลวงไปฆ่า
แล้วก็แกนี่คือวิญญาณแกนี่ก็คือเหมือนกับว่าอาฆาตอาฆาตอย่างแรง
ก็คือทำไมถึงมาทำกับแกได้ทั้งที่แกนี่เคยช่วยเหลือ
เคยเอาตังค์ให้ยืมแล้วทำไมถึงมาฆ่าแกได้ในส่วนวิญญาณของแก
คือประมาณว่าแกจะไม่ปล่อยไม่ปล่อยคนที่ฆ่าแก

อะไรก็เพราะว่าที่ตรงนั้นแรงเขาย้ำย้ำทั้งไปดูกับพระดูกับร่างทรงดูกับห่มนุ่งขาวห่มขาวอย่างนี้ก็ว่า
เขาย้ำย้ำหลายครั้งแล้วว่าที่ตรงนั้นแรงที่ตรงนั้นแรงเขาย้ำ
ตลอด แล้วตอนที่เราเข้าไปเชิญวิญญาณพ่อเรา ตอนนั้นอะเข้าไปตรงนั้นเรา รู้สึกหรือสัมผัสอะไรได้ไหม
เข้าไปคือมันจะเหมือน ถ้าพูดพูดภาษาชาวบ้านมันจะขนชิงลุก ขนชิงลุก
แล้วก็มันจะมีพวกพวกญาติญาติที่ไปด้วยกันก็บอกว่าเข้าไปบริเวณบริเวณนั้นมันจะเหมือนขนชิงลุกทุกคน

คุณผู้ชมคะลูกสาวของนายสมหวังผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนางสาววชิรวรรณจรทภาเขาทำงานอยู่ต่างประเทศ
ก็เลยคุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะผ่านทางวีดีโอคอร์
ก็บอกว่าพอรู้ข่าวการเสียชีวิตของพ่อเธอบอกว่าเธอสัมผัสได้ถึงวิญญาณพ่อ
เหมือนกับว่าพ่อมาบอกว่าไม่ได้เสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวฉับพลันนะ
แต่ถูกคนร้ายลวงไปฆ่าชิงทรัพย์ อย่าเพิ่งชาปนกิจ จับตัวคนร้ายมาให้ได้ก่อน
วิญญาณถูกสะกดไว้ไม่สามารถกลับบ้านได้ให้ทำบุญถวายสังขทานให้
ก็พูดตรงกันหลายคนนะคะลองฟังเสียงลูกสาวของนายสมหวังผู้เสียชีวิตนะคะ

ไหม แล้วเขาบอกว่าเขาพยายามจะสื่ออาจารย์แล้วแต่
หนูก็วีดีโอคอลกับกับอาจารย์ของหนูแล้วจากนั้น
เขาก็บอกว่ามีมีบางมีบาง
เขาก็เล่ากันต่อปากต่อปากเนี่ยค่ะ
คนก็กังวลใจทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้าน
ในพื้นที่นี้ก็คือที่หมู่บ้านหนองแวงดงนะคะ
เพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะนางบุญล้อมภูครองทองก็บอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นน้องเขยเขาก็สนิทกัน
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะก็มาคุยกันบ่อย
แต่พอเสียชีวิตไปแล้วเธอก็ไม่รู้ว่าจะมาคุยกับเธอด้วยหรือเปล่า
เธอก็เลยกลัวไงบอกว่าอย่ามาเลยกลัวผี
เนี่ยค่ะแล้วก็ยิ่งคนในพื้นที่เขาลือกันหนาว่า
วิญญาณของนายสมหวังผู้เสียชีวิตเนี่ยไปสิงร่างคนนู้นคนนี้ในหมู่บ้าน
ตัวเธอเองก็ยิ่งกลัวบอกว่ากลัวถึงขั้นนอนไม่หลับนะ
กลางคืนไม่กล้าออกไปไหนจะเข้าห้องน้ำคนเดียวยังไม่กล้าเลยอะ

เรียกสามีไปด้วยปลุก ปลุกสามีไปเป็นเพื่อน

นี่แต่เธอบอกเธอกลัวจริงแล้วก็เมื่อคืนนี้ฝนตก
ตากผ้าไว้ยังไม่กล้าเก็บผ้าเลยคุณภาคภูมิ

ตอนนอนก็ต้องกินยานอนหลับคลายเครียดนะคะ

เขาบอกไม่ได้พูดเล่นนะคือกลัวจริงจริงค่ะ อืม

มาสิงผู้นี้ผู้นั้นซะแล้วย้าน

ยายยายกลัวถึงขนาดไหน

ไป อักในเฮียนในบ้านเลยสิเฮียนตัวเขาผู้นี้ผู้นั้นนี่แหม
มันจะหาผู้ฆ่าไหมผู้มาทำร้ายเราไหม
เราเป็นคนดีเว้ยเราเป็นคนดีเราไม่เคยผิดผู้ใด
เราสิสีแต่ข้าวเราก็ส่งข้าวสีข้าวเกลี่ยหมูเท่านั้น
เลาบ่ไปไส เลาบ่ไปไส ตาสมหวังเป็นคนดี
แต่ของอย่างนี้ชาวบ้านเขาเชื่อนะฮะคนในพื้นที่คือไม่เชื่อก็
เหมือนที่โบราณบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่คนในพื้นที่เขาก็อยู่กับเรื่องพวกนี้
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันคงจะมีจริงอะ นะ ค่ะ
อย่างนางเมียนพลูชมศรีเป็นชาวบ้านอีกคนหนึ่งนะครับ
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าหลังจากที่นายสมหวังเสียชีวิต
ก็ไม่กล้าออกจากบ้านเหมือนกันตอนกลางคืนเนี่ยนะ
เพราะได้ยินเรื่องราวความเฮียนของวิญญาณนายสมหวังที่ไปสิ่งร่างคนอื่น
แล้วก็บอกว่าทรมานได้รับความเจ็บปวด
พร้อมกับขอความช่วยเหลือให้จับคนร้ายที่ลวงไปฆ่าชิงทรัพย์ให้ได้
กลัวว่าสักวันหนึ่งเธอก็จะถูกนายสมหวังมาสิงร่างเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เลยต้องเอาเครื่องรางของขลังมาแขวนติดตัวไว้ตลอด
เพราะว่าคนกับบ้านเดียวกันเนาะเคยถามกัน ก็เลยย่านแน่อยู่ล่ะ อืมให้ก็อยู่หิมแดนกันก็เลยย่าน ย่านแน่อยู่ ย่านมากบอก
ทีนี้มาดูความคืบหน้าด้านคดีกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นการเสียชีวิตของนายสมหวัง

แล้วก็ยังไม่ได้ระบุด้วยว่าเกิดจากสาเหตุใด
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
จากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
ว่านายสมหวังเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
มีคำสั่งให้ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาค๔
แล้วก็ชุดสืบสวนจังหวัดกรสินนะครับ
ลงพื้นที่ไปสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
พยานแวดล้อมแล้วก็พยานต่างในที่เกิดเหตุ
เพื่อคลี่คลายคดีไม่ให้เป็นที่เคลือบแคลงสงสัย

วันพรุ่งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสิน

มาขี้คายคดีให้กระจ่างนะฮะว่าเกิดอะไรกันแน่

เราตามเรื่องความเฮียนนี้มาหลายวัน
เพราะว่ากระทบกับคนในพื้นที่ที่เขากลัวกันจริงนะคะทีนี้